เกาะติดความคืบหน้าเหตุการณ์อดีตตำรวจคลั่งใช้ปืนยิงเพื่อนบ้านนะครับ
เห็นบอกว่าเพื่อนบ้านโดนยิงกระสุนเฉียวหัวไปด้วย
สถานการณ์ตอนนี้นี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณตอนนี้
บรรยากาศล่าสุดครับสองทุ่มยี่สิบเก้านาที
เวลาผ่านไปเกือบเกือบหกชั่วโมงแล้ว
ค่ะ ที่บ้านหลังนี้นะครับพิกัดจุดเกิดเหตุก็คือย่านถนนเฉลิมพระเกียรติซอยสิบสี่กรุงเทพมหานคร ผู้ชายคนนั้นคือ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเป็นผู้ก่อเหตุ
น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุเดี๋ยวตรวจสอบความชัดเจนข้อมูลล่าสุด
กับคุณละวีการแก้ววิจิตรนะครับหรือว่าคุณเลิฟนักข่าวของเราเกาะติดในพื้นที่นะครับ
สวัสดีครับคุณเลิฟครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่คิงพี่มิ้นค่ะล่าสุดนะคะเมื่อประมาณสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะคะ
คือทางจ่ามณฑลนะคะได้ออกมาจากบ้านมีการเปิดไฟนะคะ
ออกมาตรงระเบียงหน้าบ้านเปิดประตูภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือสดสดณขณะนี้
เขายอมออกมายืนอยู่ตรงระเบียงนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ด้านหน้า บ้านนะคะ
ว่ายอมมอบตัวเจรจาแล้วจะรอใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ตอนที่เขาออกมาเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้ถืออาวุธแต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็น่าจะมีความใจเย็นลงหลังจากที่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการติดต่อไปที่ภรรยานะคะซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูนะคะ
ให้ประสานคุยกับทางจ่ามณฑลแล้วก็มีการขอร้องให้เจ้าหน้าที่นะคะ
ปิดไฟไซเลนแล้วก็ถอนกำลังถอยกำลังออกมาในระยะที่ห่างจากตัวบ้าน
เมื่อประมาณสักช่วงสองทุ่มนะคะตอนนั้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่
ดำเนินการตามที่เขาร้องขอเนี่ยก็สองทุ่มยี่สิบแปดนาทีเปิดไฟ
พร้อมกับออกมาที่หน้าระเบียงค่ะพี่คิง
ภรรยาของผู้ก่อเหตุตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ?
คือตัวของภรรยาค่ะเขาไปกลับบ้านนะคะที่จังหวัดชนบุรี
แล้ววันนี้ทั้งวันเนี่ยจ่ามณฑลอยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียว
ซึ่งโดยปกติเนี่ยค่ะก็คือ ภรรยาเนี่ยเขาก็จะไปที่บ้านชนบุรีเป็นประจำ
ในช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางครั้งก็จะกลับมาที่นี่
จากข้อมูลที่ทราบนะคะ ครับ
ที่บอกว่ามีคนโดนยิงเฉียวหัวเป็นพ่อค้าปิ้งไก่
เป็นเพื่อนบ้านแถวนั้นสถานการณ์เป็นยังไง

ใช่ค่ะคือเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเลยค่ะ
ติดกันเลยนะคะแถวแนวเดียวกัน
ซึ่งล่าสุดทราบว่าอาการปลอดภัยไม่ได้บาดเจ็บมาก
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเขายังอยู่ที่สอนอบังนานะคะ
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับทางจ่ามณฑล
เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้ไปพูดคุยกับทางภรรยาของผู้บาดเจ็บ
เขาก็ยืนยันค่ะว่ายอมรับนะคะว่ามีปัญหาบาดหมางกันมาห้าหกปีแล้ว

แล้วก็ไม่คาดคิดว่าครั้งนี้จะก่อเหตุลักษณะนี้ค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา

ก็เขาให้ข้อมูลว่ามีเรื่องของ
เขากล่าวอ้างว่าทางบ้านของจามณฑลมีการเผาขยะด้านในตัวบ้านนะคะ
แล้วก็ควันเนี่ยก็คละคลุ้งเข้ามาในพื้นที่บ้านของเขา
แล้วก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้ไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขต
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงมาเนี่ยทำให้ทางจ่ามณฑลเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจ แล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่า
ข้างเคียงเนี่ยมีอาวุธมีมีดมีนักเลงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามานะคะ
กลายเป็นเป็นเรื่องบาดหมางกันแล้วก็ทราบกันดีว่า
ฝ่ายนี้เป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาในขณะเดียวกัน
อีกฝ่ายหนึ่งก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ร้องเรียนไปในเรื่องของการเผาขยะเช่นกันค่ะ ครับ
คุณเลิฟครับตอนนี้ดูที่หน้าจอครับจะเห็นว่าจ่ามณฑลก็คือนั่งอยู่ตรงบันไดตรงแถวแถวระเบียงบ้านใช่ไหมฮะ
เหมือนเขากำลังก้มดูหรือว่ากดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งฮะใช่ค่ะ
มีข้อมูลไหมครับในพื้นที่เขากำลังติดต่อกับใครคุยแชทกับใครไหม
หรือว่ามีข้อเสนอต่อรองอะไรไหมครับ
จากช่วงที่จ่ามณฑลเขายอมที่จะเดินออกมาที่ระเบียงเปิดไฟเนี่ย
คือจะเห็นจากภาพว่าเขามีลักษณะเหมือนพูดคุยเจรจา
พอจะได้ยินบ้างไหมคะว่าเขาพูดคุยกับตำรวจหรือว่ามีการเจรจายังไงกันบ้าง
ก่อนหน้านี้ก็มีการเจรจานะคะโดยการที่ ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็คือคุยสายกับทางภรรยาเขา
แล้วก็เปิด เปิดโฟนนะคะแล้วก็มีการพูดคุยว่า จ่าเนี่ยจะออกมาทางไหนนะคะ
แล้วก็ทางภรรยาเนี่ยก็บอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่าจะออกมาทางนี้
ซึ่งตอนแรกข้อมูลตอนแรกบอกว่าจะออกมาเดินออกมาหน้าบ้านตรงประตูสีน้ำเงิน

แต่ว่าเมื่อสองทุ่มยี่สิบแปดก่อนหน้านี้ค่ะ
ทางจ๋าเองก็เดินออกมาทางระเบียงบ้าง
ชั้นสองพร้อมกับชูมือขึ้นตามที่เจ้าหน้าที่ขอร้อง
แล้วก็ไม่ได้สวมเสื้อผ้าแล้วก็ไม่มีอาวุธติดตัวมา

นี่ครับได้ยินเดี๋ยวให้ทีมงานลองปล่อยภาพบรรยากาศล่าสุดหน่อย

คุณเลิฟครับ สังเกตดูหน้าจอเหมือนเขากำลังพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ทำท่าทำทางด้วยมีเจ้าหน้าที่ไปคุยกับเขาด้วยไหมฮะ
เจ้าหน้าที่ใช่ใช่ค่ะ พี่คิงลองฟังเสียงนะคะ
คุยกับตำรวจครับ ครับ วันนี้เขาอยู่ระเบียงชั้นสอง
คุณเลิฟครับเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินชัดมาก
ตอนนี้เขากำลังลุกขึ้นแล้วครับคุณเลิฟตั้งแต่ช่วงก่อเหตุจนถึงตอน
เมื่อกี้ผมได้ยินประโยคบางประโยคที่เขาบอกว่าเหมือนจะต้องการขอน้ำหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะ ใช่ไหมครับ ได้ยินเสียงตำรวจบอกว่าโอเค
คือเขาได้กินข้าวกินน้ำกินอะไรบ้างหรือยัง นี่เดินลงมาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
คาดว่าน่าจะไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยค่ะตั้งแต่หลังก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าเขาเข้าบ้านไปแล้วก็ปิดประตูเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดทราบว่าทางผู้กำกับสนบางนา
มีการพูดคุยโดยตรงกับทางจ่ามณฑลนะคะ ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะตอนนี้ ค่ะ
คือผู้ กำกับ เหมือนกำลังมาใกล้ประตูรั้วหน้าบ้าน จะ ลงมาจากบ้านแล้ว
ประตูรั้วเหล็กแล้วครับตอนนี้ตำรวจที่ดูแลเหตุการณ์และบังคับบัญชาเหตุการณ์
หน้างานนี้เป็นใครครับ ตอนนี้นะคะก็มีตำรวจจากกองบังคับการ
ตำรวจนครบานห้าแล้วก็รวมไปถึงตำรวจที่สนบางนาค่ะ
แล้วก็ตำรวจทางหนึ่งเก้าหนึ่งที่ระดมกำลังมาตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะ
คุณเลิฟตอนนี้ผู้ก่อเหตุเหมือนจะกลับเข้าไปที่บ้านอีกครั้ง ลักษณะดูค่อนข้างอ่อนแรงเหมือนกันค่ะ
ลักษณะเท่าที่คุณเลิฟสังเกตเห็นจากมุมตรงนั้นเนี่ย แกดูอ่อนแรงไหมคะหรือว่ายังไง คือตอนนี้ ตอนนี้
สื่อต้องบอกว่าต้องบอกพี่คิงกับพี่มิ้นว่าสื่อเองต้องอยู่ในแนวรอบนอกของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ต้องก้มต้องนั่งรายงานแบบก้มต่ำจากกำแพงบ้านนะคะ
ก็เลยทำให้มองเห็นภาพไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าเท่าที่สังเกตนะคะ
ก็น่าจะลงเดินลงบันไดลงมาชั้นล่างนะคะหลังจากนั้นก็มีจะมีกำแพง
ตอนนี้เหมือนเห็นเดินกลับขึ้นไปที่ห้องชั้นสองแล้วค่ะ ตอนนี้คุณเลิฟคืออยู่ในจุดที่ปลอดภัยอยู่ถูกต้องนะฮะ ใช่
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพอเขากลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง
จนถึงตอนนี้เนี่ยรู้หรือยังว่าอาวุธที่เขาใช้เป็นปืนชนิดไหนมีกี่กระบอกครับ
ตอนนี้ยังไม่ยืนยันอาวุธปืนค่ะ
วางอาวุธอยู่ภายในห้องด้านบนชั้นสอง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามจะคุยกับทางจ่ามณฑลแบบ สบายๆนะคะ

จ่ามณฑลมีการต่อรองอยากจะคุยกับตัวแทนสื่อมวลชนบ้างไหมครับ
เพราะว่าช่วงหลังสองสามเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ก็จะมีหลายครั้งที่ขอคุยกับนักข่าวหน่อย
ไม่รู้เพราะอะไรอาจจะทำให้เขารู้สึกสบายใจ

รอบนี้ เป็นเหมือนกัน ไหมฮะล่าสุดจาก

หน้างานตอนนี้ไม่มีรายงานมาว่า
ขอเจรจากับสื่อแต่อย่างใดค่ะพี่
ครับแล้วชาวบ้านแถวนั้นจนถึงตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วนะครับ

ตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะปิดประตูนะครับ
ประตู เนี่ยเมื่อกี้เปิดกว้างตอนนี้ค่อยๆแง้มใกล้ๆ ก็มี ความเครียดสะสม นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็จะ

มีญาติหรือมีครอบครัวคนอื่นมาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมไหมครับคุณเลิฟครับ
ใช่ค่ะคาดว่าน่าจะเป็นญาติรวมไปถึงเพื่อนสนิทนะคะ

มือซ้ายของเขาผมไม่แน่ใจว่าเขาถือหรือว่ากำอะไรอยู่

เดินจะช้าเหมือนทิ้งน้ำหนักลงขาขวาเป็นหลัก
เหมือนขาซ้ายจะเจ็บหรือเปล่าคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเกาะติดสถานการณ์ที่มีอดีตตำรวจเนี่ย
ก่อเหตุยิงปืนใส่เพื่อนบ้านเฉียวหัว

อยู่ในพื้นที่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับ

และตำรวจสนบางนา ใช่ค่ะ

คือบ้านของเขาลักษณะเป็นบ้านไม้ถูกไหมครับคุณเลิฟ
ใช่ค่ะเป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ

เมื่อกี้นี้เปิดประตูแล้วเดินออกมาอีกรอบหนึ่ง

ตอนนี้ภาพจะค่อนข้างกว้างแล้วมันจะมืด

คาดว่าน่าจะเดินลงมาที่หน้าประตูนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ได้มีการเปิดไฟสว่าง

เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เมียของผู้ก่อเหตุ
คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าขอให้ดับไฟลงเช่นได้ไหม

ว่าเพราะอะไรทำไมต้องขอให้ดับไฟลงปิดไฟ
คือทางภรรยานะคะก็มีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่า
อยากให้ ดับไฟไซเลนนะคะ
แล้วก็ถอนกำลังออกมาเนื่องจากว่า
กังวลว่าทางจ่ามณฑลเนี่ยจะเกิดความเครียด
ว่าเขาถูกปิดล้อมอยู่ณขณะนี้
เพราะว่าเขามีโรคประจำตัวทั้งเป็นความดันเบาหวานอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้สถานการณ์ไม่กดดันตัวเขามากเกินไป
หลังจากที่เขาตอบตกลงว่าเขาจะออกมาจากบ้านค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวตอบตกลงผ่านเมียแล้วถูกไหมครับ
ว่า ยินดีจะออกจากบ้านแต่ยังไม่ระบุว่าจะออกเมื่อไหร่ ถูกต้องค่ะ ใช่

ตำรวจเปิดไฟส่องมาที่หน้าบ้านแล้วนี่ภรรยาของจ่ามณฑลยังมาไม่ถึง

ใช่ค่ะยังมาไม่ถึงแต่ก็คาดว่ามีเจ้าหน้าที่
ตัวแทนเจ้าหน้าที่นะคะ มีการคุยสายแล้วก็ถือสาย
ผ่านทางโทรศัพท์เพื่อพูดคุยกันอยู่
แล้วก็มีทางผู้อำกับสนบางนาเองที่พูดคุย
รวมไปถึงมีการเชิญลูกศิษย์ของภรรยา
ซึ่งเขาเป็นอดีตข้าราชการครูนะคะ

ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องของข้อมูลส่วนตัวค่ะ
ดังนั้นแสดงว่าตอนนี้คนที่เขาจะฟังที่สุดนะเบื้องต้นข้อมูลที่มีในมือคือเมียของเขา

เจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่หน้าประตูนี่คือเจ้าหน้าที่ที่
รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้และผ่านการฝึกฝนมาทั้งหมดใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีนักข่าวปะปนอยู่แนวหน้าใช่ไหมครับคุณเลิฟ
ไม่มีค่ะมีจะเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดค่ะ

มีข้อมูลบอกว่าน่าจะเดินมาใกล้ประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านแล้ว
ค่ะสังเกตจากการที่เจ้าหน้าที่ส่องไฟอาจจะเป็นการส่องไฟพูดคุยกัน
ได้ยินเสียงกรอนประตูแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ประตูขยับ แล้วนะคะประตูกำลังจะเปิดครับดูบรรยากาศตอนนี้ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงนะครับ ครับไปแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้ทางผู้กำกับสนบางนาได้เข้าไป ขึ้น สวัสดีครับ
คนเสื้อเหลืองนั่นคือผู้กำกับสนบางนา
อันนี้จ่ามณฑลถามตำรวจนะคะ
บรรยากาศก็ดูจะ คลี่คลายไปในทางที่ดีนะตอนนี้นะครับ
พอเปิดประตู ไปแล้วก็ทักทายด้วยท่าทีอ่อนน้อมนะจากฝั่งตำรวจแต่เท่า ที่ดู

แล้วก็มีการยื่นถุงข้าวให้และถามหาลูกศิษย์

แต่ว่าดูท่าทีแล้วเนี่ยตำรวจเองก็ยังคงวางกำลังอย่างรัดกลุ่มอยู่นะคะ
จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับ

ผู้ก่อเหตุยังไม่ได้เดินก้าวพ้นประตูรั้วบ้านออกมานะครับ
ก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เอ่ยก็ต้องยกกล้องสูง
แล้วก็เดินเข้าไปข้างในหลายท่านอยู่เหมือนกัน
สิทธิ์ของเขาที่อยากจะเจอนี่คือใครครับคุณเลิฟ

เมื่อกี้เห็นชายเสื้อสีเหลืองเดินเข้าไปข้างใน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงครึ่ง

จนถึงตอนนี้รายงานเบื้องต้นยังไม่มีใครถูกยิงจนตายนะครับ

เพราะตอนนี้ดูสถานการณ์น่าจะควบคุมได้ในระดับหนึ่งแล้ว
มีเพียง คนเจ็บและตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วใช่ค่ะ

เห็นว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตามข้อมูลเบื้องต้น

ส่วนปมเหตุที่แท้จริงตอนนี้ ยังไม่ได้มีการยืนยัน

เดี๋ยวคงต้องรอติดตามแล้วก็ฟังข้อมูลจากทางฝั่งของผู้ก่อเหตุ

ทำไมจู่ถึงหยิบปืนออกมาแล้วก็มายิง

เลิฟก็พยายามที่จะเข้าไปอยู่ในจุดปลอดภัย
แต่ว่ายังมองเห็นภายในบ้านของเขา
หลังจากที่ทางผู้กำกับสนบางนาเข้าไป
แล้วก็ถือถุงข้าวนะคะไปให้กับทางจ่ามณฑลด้วย
ล่าสุดเนี่ยเดินเข้าไปใต้ ใต้บริเวณชั้นสองอะค่ะ

โดยทาง ผู้กำกับเองนะคะ
ก็มีการพาจ่ามณฑลเนี่ยนั่งลงบนโต๊ะ

พร้อมกับ ให้ทางจ่ามณฑลได้ทานข้าวก่อน

เป็นการนั่งคุยกันบนโต๊ะกินข้าว
ที่อยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้ค่ะ

ท่าทีสีหน้าน้ำเสียงของเขา
สีหน้าเขาเริ่มไม่ค่อยตึงเครียดแล้วนะคะ
แล้วก็ดูแล้วน่าค่อนข้างที่จะ
น่าจะหิวอาหารแล้วก็อิดโรยพอสมควร
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยให้ทานข้าวก่อน
แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีการพูดคุยเจรจากัน
มีแค่ผู้กำกับสนบังนาเข้าไปคนเดียวไหมคะ
หรือว่ามีเจ้าหน้าที่คนอื่นเข้าไปด้วย
มีทางผู้กำกับสนบางนา
ก็น่าจะเป็นทางรองผู้กำกับด้วยค่ะ
แล้วก็มีการปิดประตูด้านหน้าเอาไว้

มีตำรวจสองท่านแล้วก็ทางจ่ามณฑล
รวมเป็นสามคนค่ะ
ครับผมจนถึงตอนนี้ยังไม่มีตำรวจ

ที่คุณเลิฟระวีการและทีมข่าวของเราเกาะติดในพื้นที่
ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม

เดี๋ยวเราจะเจาะกรอบเอาไว้ให้เกาะติดสถานการณ์
ที่บริเวณหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละคุณผู้ชม
ก็จะได้ดูทั้งข่าวสารอื่นแล้วก็เกาะติดสถานการณ์นี้ด้วย

ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตตำรวจ จ่ามณฑลนะ ค่ะ
ก่อเหตุเหมือนจะคลั่งแล้วยิง
ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งตอนนี้สองทุ่มสี่สิบห้า
จนถึงตอนนี้ตำรวจน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับที่ สบายใจแล้ว ค่ะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็มีท่าทีผ่อนคลายลงเปิดบ้านให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
แล้วก็นั่งกินข้าวกันอยู่ใต้ถุนบ้านที่โต๊ะข้าวกินข้าวกินน้ำ
แล้วก็รอเมียของเขาซึ่งเดินทางกลับมาจากชนบุรีอยู่ตอนนี้
คนที่เขาถามหาคนแรกทันทีที่เปิดประตูคือลูกศิษย์เมียผมอยู่ไหนคนไหน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปข้างในนะครับ
เดี๋ยวรอพอเมียมาถึงคงจะได้พูดคุยเพิ่มเติม

ทีมข่าวเราก็จะเกาะติดอยู่รวมไปถึงเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
คนที่โดนยิงเฉียวหัวที่บอกว่าเป็นพ่อค้าปิ้งไก่

ทะเลาะอะไรกันที่ว่าห้าหกปีที่มีปัญหาค้างคากันมา